เราจะให้ดูภาพของทาเคชิ

นอนขี่มอเตอร์ไซค์ นี่ ก่อนที่นี่

เห็นไหมล่ะ นาง นอนนะแล้ว ก็ใช้ เท้าเนี่ย หรือเรามีหันมา ทักทายรถข้างๆเออ

ใครขี่มั้งไอ้หนุ่มขี่เป็นปะ ยังไงเอาเอาเอาเอาฝ่าเท้า บังคับ แฮนด์ แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อะไรเหรอเป็นแต่ว่าผมไม่ขี่อย่างนี้ขี่ไม่เป็น เขาเอา เท้าเนี่ย ปิด ปิดปิดปิด คันเร่ง
ก็ชันคอขึ้นมานิดนึง เพื่ออะไรวะ แล้วก็ลมก็พัดเข้าเป้า เนี่ย ก็จับหมวกเอาไว้กลัว เขา balance ตัวเขาเองแบบนี้

เนี่ยนะฮะก็คือเขาไปขี่อยู่ตรงพื้นที่ที่จังหวัดลบบุรี

เนี่ยนะครับก็ถอดเสื้อนอนใช้ทับบังคับแฮนด์

ก็ เท่าเท่า รถยนต์อะรถยนต์ ขี่ขนาดกันไปเลยดูดิ ผมไม่ได้ ไปดูตรงนั้นอืม

ขี่แบบนี้ระวังแต่ไม่ต้องห่วงเขาเป็นในมดแดง

วิบากวิบากอะไรไหมไม่ใช่ไม่ใช่สปอร์ต